เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุสลดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่งค่ะ
พื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเหตุการณ์คือมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ชายปริศนา
เข้ามาในคอนโดและบุกเข้าไปในห้องของผู้หญิงคนหนึ่ง
ใช้มีดแทงของเธอแทงที่บริเวณท้องเนี่ยนะคะ
ตอนแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสหลังจากนั้นก็พยายามวิ่งตามผู้ชายคนนี้ออกไป
และพยายามวิ่งออกไปข้างนอกเพื่อให้คนไปช่วยเหลือ
แต่เธอวิ่งหนีไปได้ไม่ไกลอะค่ะไปเสียชีวิตที่หน้าลิฟต์
เห็นกองเลือดไหมคะเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อาคารสูงสิบชั้นค่ะ
และที่หน้าลิฟท์ชั้นเจ็ดพบศพนางสาวอินทุออนอายุ ยี่สิบสาม ปี
สภาพศพมีบาดแผลชะกันถูกแทงด้วยอาวุธมีดที่บริเวณต้นขาด้านซ้าย
เลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมากค่ะ
และไหลนองออกมาจากห้องพักผู้ตายห่างจากลิฟต์ประมาณสิบเมตร
ตรวจสอบภายในห้องมีร่องรอยการต่อสู้เข้าของกระจัดกระจาย
เลือดไหลนองเต็มพื้นเช่นเดียวกันค่ะ
นอกจากนี้พบมีดสแตนเลสความยาวสิบนิ้วเปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งเล่ม
ใกล้กันพบโทรศัพท์มือถือของผู้ตายตกอยู่ที่พื้นบริเวณนอกห้อง
พบรอยเท้าเปื้อนเลือดวิ่งออกจากห้องหลบหนีไปที่บันไดหนีไฟด้านข้าง
ตำรวจเชื่อว่าเป็นรอยเท้าของผู้ก่อเหตุนะคะ
สอบถามนายวราวุฒิพักอยู่ห้องเยื้องกับห้องของผู้ตาย
เล่าว่าก่อนเกิดเหตุเขานอนหลับอยู่ แต่ได้ยินเสียงคล้ายมีคนทะเลาะกันจากห้องของผู้ตาย
กระทั่งได้ยินเสียงตะโกนบอกว่าช่วยด้วยเขาตัดสินใจเปิดประตูออกมา
เห็นรอยเลือดเป็นทางออกจากห้องไปที่หน้าลิฟต์
เดินตามไปดูค่ะพบผู้ตายเลือดท่วมตัวแล้วแต่ไม่เห็นผู้ก่อเหตุ ค่ะ
ขณะนั้นหญิงคนดังกล่าวมีสติแล้วก็บอกว่าช่วยหนูด้วยหนูถูกทำร้าย
มันงัดห้องเข้ามาได้ยินแบบนั้น เอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาค่ะ
โทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาช่วย นอกจากนี้นายวรวุฒิคนที่เห็นเหตุการณ์
ยังบอกอีกว่าก่อนหน้านี้เคยเห็นผู้ชายคนหนึ่งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
เคาะห้องผู้ตายเมื่อผู้ตายเปิดประตูเห็นหน้าผู้ชายคนนี้
รีบปิดประตูใส่หน้าทันทีฟังเสียงเขาค่ะ
ล่าสุดคือเจอวันอังคารกี่โมงครับ ประมาณช่วงเช้าครับ ไม่แน่ใจเวลา ใช่เพราะว่าผมเข้ามาเอาของที่แฟนจะออกไปข้าง ไปใส่เสื้อมาเคาะ ตอนนี้ อืม แล้วเขาเปิดไหม
ผมเดินมาเขาเปิดแล้วเขาก็รีบปิด ผมก็คิดว่าเป็นเพื่อนเขาเลยผมก็ไม่ได้สนใจ เหมือนเปิดมาเจอเจอหน้าผู้ชายแล้วตัวเขาก็รีบปิด แต่ไอ้คนที่เป็นเขาก็พอดีผมเปิดประตูที่ห้องทิ้งไว้แล้วแฟนผมนอนข้างใน ผมก็เดินมาพอดีมันก็ มองไปปุ๊บผมก็รีบเดินไปเลย
สอบถามคนเห็นเหตุการณ์อีกคนค่ะพักอยู่ชั้นหก
เล่าว่าขณะนั้นกำลังนอนอยู่
และได้ยินเสียงข้าวของตกกระแทกพื้นดังมาจากห้องด้านบน
และได้ยินเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือค่ะ
ตัวเธอเองกับแฟนเปิดประตูออกมาดู
เจอผู้ชายรูปร่างผอมสูง
สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร
ใส่เสื้อกีฬาแขนสั้นสีน้ำเงิน
ใส่กางเกงสีดำขาสามส่วน

ในสภาพเนื้อตัวตัวเปื้อนเลือด

หนูวิ่งเขาวิ่งออกมาตอนแรกเขาจะวิ่งมาตรงนี้แต่หนูตกใจเขาแล้วหนู
แล้วมันไปทางไหนต่อ ห้าทุ่มสิบเอ็ดประมาณห้าทุ่มสิบเอ็ดอะ แล้ว แล้วมันก็วิ่ง
ลงบันไดตรงนี้ไปอะค่ะ ใส่เสื้อไหม ใส่เสื้อสีน้ำ
ไม่ไม่สูงไม่ไม่

จริงไม่แน่ใจมองมองไม่ทัน

ฝ่ายสืบสวนเองตอนนี้ได้เปิดภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
พบว่าผู้ตายเดินลงมาซื้อของที่ชั้นล่าง
ก่อนที่จะกลับขึ้นไปในลิฟต์ช่วงเวลาสี่ทุ่มห้าสิบห้านาที
หลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงคือห้าทุ่มยี่สิบห้านาที
มีคนมาพบว่าผู้ตายนอนจมกองเลือดอยู่ที่หน้าลิฟต

ผู้กำกับการสพบางพลีเชื่อว่าคนที่ก่อเหตุ
น่าจะพักอาศัยอยู่ในอาคารเดียวกันค่ะ
เนื่องจากการตรวจสอบรอยเลือดตามทางพบว่าคนร้าย

จนมีรอยเท้าเปื้อนเลือดเป็นทางยาวตั้งแต่ชั้นที่เจ็ด
ขึ้นลงตามบันไดหนีไฟ
และนอกจากนี้ไปหยิบเสื้อของชาวบ้านสีเหลือง
ตากเอาไว้ที่ราวด้านนอกระเบียงข้างลิฟท์ชั้นสามไปหนึ่งตัว
คาดว่าน่าจะอำพรางในการหลบหนี
กระจายกำลังเคาะประตูตามห้องพัก
เข้าไปตรวจดูแต่ละห้องแต่ยังไม่พบตัวนะคะ
ส่วนประเด็นของการก่อเหตุตั้งไว้หลายประเด็น

พยายามบุกเข้ามาข่มขืนแต่ผู้ตายขัดขืน
จึงเกิดการต่อสู้รวมถึงประเด็นอื่นที่อาจจะเกี่ยวข้อง
นี่เป็นคดีสะเทือนขวัญเป็นคดีอุกอาจนะคะ
และยังเป็นปริศนาอยู่ด้วยว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุนะคะ